คุณผู้ชมคะทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ออกประกาศนะคะ
ว่าไม่อนุญาตให้กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมใช้พื้นที่
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ชุมนุมใหญ่ สิบเก้า กันยายนนะคะ
โดยให้เหตุผลว่าผู้จัดกิจกรรมยังไม่ได้ดำเนินการตามข้อตกลงของ
มหาวิทยาลัยฉบับลงวันที่สามกันยายนสองพันห้า
ดังนั้นจะไม่อนุญาตจนกว่าจะปฏิบัติตามประกาศนี้นะคะ
ข้อกำหนดของธรรมศาสตร์ที่มีอยู่สามข้อก็คือหนึ่ง
มหาวิทยาลัยเป็นพื้นที่ให้นักศึกษาในการแสดงออก
รวมถึงชุมนุมทางการเมืองในขอบเขตของกฎหมายและรัฐธรรมนูล
การจัดชุมนุมทางการเมืองต้องจัดโดยกลุ่มกิจกรรมที่สังกัดมหาวิทยาลัยหรือคณะ
ถ้าเป็นกลุ่มอิสระกลุ่มเฉพาะกิจอาจารย์ที่ปรึกษาต้องรับรอง
การใช้พื้นที่ต้องขออนุญาตและต้องได้รับอนุญาตจากมหาวิทยาลัยสามก็คือ
มีการตกลงร่วมกันระหว่างนักศึกษาผู้จัดชุมนุมตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่รับผิดชอบ
และมหาวิทยาลัยโดยต้องจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษร
นี่คือข้อกำหนดเบื้องต้นนะคะ
ก็ทางธรรมศาสตร์ก็ไม่อนุญาตนะฮะ
ชุมนุมคณะชุมนุมกัน สิบเก้า กันยายนนี้จะเข้าพื้นที่ตอนบ่ายสองนะครับ
ซึ่งนายนัชนนภัยโรธแกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมบอกว่า
รู้อยู่แล้วว่าทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จะต้องไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่
แต่ยังขอยืนยันตามที่ได้แถลงไว้ว่าจะเข้าใช้พื้นที่
และจะใช้ฉันธามติของประชาชนในการเข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
เพราะธรรมศาสตร์เป็นของประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมีการแถลงท่าทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับในส่วนของรัฐบาลนะครับวันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
แถลงเรื่องการดูแลการชุมนุม สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ
เพราะว่าจะมีการเดินขบวนตอนเช้าอีกวันหนึ่งไปยังธรรมเนียบรัฐบาลด้วยนะฮะ

โดยบอกว่านายกเนี่ยก็มอบหมายให้ดูแลแล้วก็ให้ใช้ความอดทนนะฮะสำหรับการดูแลผู้ชุมนุม
นายกวันนี้ก็พูดนะครับบอกว่าเรื่องของประเทศชาติตอนนี้เนี่ยอยากถามว่าจะเอาชนะกันไปเพื่ออะไร
จะชนะบนซากประหลักหักพังแล้วประเทศจะอยู่ต่อไปได้อย่างไร
ตำรวจไม่สร้างเงื่อนไขแน่นอนนะครับรู้อยู่แล้วว่า ผู้ชุมนุมเป็นอย่างไรนะครับ
เราระวังตัวอยู่แล้วนะครับ เราก็กังวลอยู่แล้วนะครับ ในมือที่สามเนี่ยนะครับ ยังไงเราก็ต้องถ้ามีหรือไม่มีเนี่ย ผมว่าไม่มีจะดีกว่า แต่เราก็ต้องป้องกันอยู่แล้วในมือที่สาม
ไม่ว่าม็อบไหนก็แล้วแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ให้คู่ขัดแย้งอยู่แล้ว การสร้างความแย้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำลายศักยภาพของเรา
ไปโดยไม่รู้ตัวนะ เราเอาชนะกันไปเพื่ออะไรครับ
เพราะผมรู้ว่าผมทำเพื่อใครทำเพื่ออะไร
เพราะฉะนั้นวันหน้าก็เป็นเรื่องของวันหน้าวันนี้ก็เรื่องของวันนี้
นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเข้าใจว่า
จิตปรารถนาของผมนั้นคือต้องการให้ประเทศชาติมันสงบสุข
มันมั่นคงมันยั่งยืนมีอนาคต

ถ้าชนะไปอยู่บนซากปลักหักฟังหักพังของประเทศไทย